ก็ไม่ได้ถูกๆอะ จ่ายเงินไปเสร็จไม่ได้อะไรกลับมาสักอย่างเลย ชุดก็ไม่ได้ งานก็ไม่จัดให้ปิดร้านหนีหายไปเลย แล้วก็เสียหายกันเยอะมากนะคะ ก็เลยมีการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ ทางไทยรัฐทีวีของเราไปถึงร้านเลยคุณผู้ชม ไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ คืออยู่ซอยนาคนิวาส สิบสาม ย่านสุคนธสวัสดิ์เขตครับ อ้าว ลาดพร้าวค่ะ พอไปถึงเนี่ยร้านเป็นลักษณะของเป็นตึกสามชั้นก็ดูหรู

รวมถึงมีค่าตกแต่งสถานที่จัดงานในโรงแรมด้วยรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหมื่นบาท ก็นัดไปลองชุด นัดไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ตัดสินใจไปแจ้งความพอแจ้งความปุ๊บไปสืบค้นประวัติ
อ้าวเจ้าของร้านนี้มีพฤติกรรมหลอกลวงแบบนี้ค่ะ
เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาแล้วผู้เสียหายเขาบอกผิดหวังมาก
คือคนจะแต่งงานนะคุณภาคภูมิเขาก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบดีที่สุดนึกออกมา
ลงทุนจ่ายเงินจ่ายทองแล้วจะแต่งอยู่แล้วมกรา
ร้านมาชิ่งหนีหายไปแบบนี้เขาก็เสียหายกันอะ

ส่วนทางด้านของนางสาวชมพูนุโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็บอกว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี
มาแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าถูกร้านพรีเวดดิ้งร้านเดียวกันนี้เลยค่ะ
ไม่ส่งชุดแต่งงานให้ตามนัดก็เลยติดต่อขอเงินคืน
ทางร้านอ้างว่าเดี๋ยววันถัดไปส่งให้
ก็ผัดวันประกันพุ่งไปแบบนี้สุดท้ายไม่ส่งสุดท้ายติดต่อไม่ได้
ตัวผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็เลยต้องไปหาเช่าชุดอื่น
ในร้านอื่นในจังหวัดราชบุรีไปก่อน
เนี่ยอุตส่าห์ไปจะเช่าชุดสวยที่จองเอาไว้แบบเนี้ย
สุดท้ายก็จัดงานแต่งงานจนเสร็จสับนะร้านนี้ก็เงียบหายไปเลยอะ
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความที่สน.โชคชัยก็หวังว่าจะได้เงินคืนนะคะ หนูก็เลยโทรหาเขาเขาบอกว่าไม่มีชุดให้หนู ชุดไม่ชุดไม่อยู่ หนูก็เลยหนูก็เลยจะขออะยังไงก็ไม่อยู่หนูก็เลยจะขอเงินคืน
ให้เขาแล้วกันเดี๋ยววันรุ่งขึ้นพี่จะส่งแก๊ปแท็กซี่ไปให้เลยที่ราชบุรีเลยหนูบอกว่าพ่อหนูอยู่กรุงเทพต้องมาราชบุรีแล้ว
ไม่มีคนมารับไม่มีคนมารอพี่นะเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเลย
โอกาสพี่นะ พี่จะส่งให้ที่ราชบุรีเลยไม่เกินเที่ยง
พอเก้าโมงกว่าหนูโทรไม่ติดเพราะคิดว่าเขายังไม่เปิดร้าน
เปิดร้านสิบโมงพอสิบโมงหนูโทรไปติดเป็นแบบสามสิบสี่สิบสาย
เขาไม่รับโทรศัพท์หนูเลย รู้สึกแย่มากแบบว่าทำอะไรไม่ถูก
กินข้าวไม่ได้เลยพี่วันที่หนูโทรติดต่อเขาไม่ได้อะวัน
วันที่รู้สึกว่าเขาจะเอาชุดมาส่งให้เราเราก็รอเขา
โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดมันกังวลใจไปหมด
พี่ว่าอีกสองวันงานแต่งเราจะเริ่มขึ้นแล้ว
แต่ว่าเราไม่มีชุดทั้งที่เราก็อยากครั้งเดียว
พี่ผู้หญิงจ้างช่างแต่งหน้าที่คิดว่าดีที่สุด
ตั้งตากล้องที่มันที่เราคิดว่าเขาเก่งเขาถ่ายรูปสวย
เพื่อที่งานเราจะออกมาดีจ้าง organize ให้จัดงานให้มันสวยๆ
แล้วแบบแต่ชุดแต่งงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่มี
เรื่องใหญ่นะ เนาะใช่ผู้หญิงแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตอย่างนี้
แล้วการจัดงานแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็ก
โอ้โหการเตรียมงานมันหลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่ค่ะอีกสองวันจะถึงงานอะชุดไม่มาส่งอะโอ้โห
แล้วคือถ้าเพื่อนยืมเงินหรือให้เขายืมเงินแล้วถูกเชิดเงินไปไม่คืนเงินเนี่ย
มันก็ยังเป็นความกลุ้มใจเรื่องเงิน
แต่นี่มันทุกสิ่งทั้งหมดเกี่ยวกับงานแต่งงาน
ไม่มีชุดรูปถ่ายพรีเวดดิ้งจะไปติดที่หน้างานก็ไม่มี
เจ้านี่เขาจ้างไปทำตกแต่งที่โรงแรมด้วยอย่างนี้
โอ้โหมันต้องนับหนึ่งใหม่หมดอะ เหลือเวลาไม่เท่าไหร่จะแต่งงานแล้วอะ
ทีนี้เมื่อเจ้าของร้านเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็ไปเจอเนี่ยก็คือช่างภาพของร้าน
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เห็นกับเรื่องของทางร้านที่เกิดขึ้น
แล้วเขาก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยติดค้างค่าจ้างถ่ายภาพกับเขาเป็นเงินกว่าสี่แสนบาท
มีปัญหากับทั้งส่วนของลูกค้ามายุ
เลิกพยายามให้ผมรู้ว่าเขามีให้เขาช่วยเขาหน่อย
เขามีปัญหาเออแต่จ้างแหละก็ให้ราคาตามที่ตกลงเออผมก็อาจได้ ถ้าให้ติดไว้ก็ได้
ก็ติดแต่ว่าทยอยจ่ายนะเพราะยอดมันทบสูงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ผมเพราะผมทำคนเดียวไม่ได้
ยอดไปยอดไป พอได้เงิน

แบ่งแบ่งแบ่งก็ไม่เต็มทบไปเรื่อยทบไปท
ไปมันสูงอะพี่เออ ก็ สี่แสนเอ่อสองเท่าไหร่วะ สี่แสนนิดนิดอะสี่ ได้ ผมว่าได้มาไม่เกินไม่เกินแสนหนึ่งนะ ล่าสุดเขาไปไปทั้งไปนี่เท่า ไหร่แล้วครับผม โอเคได้มาเท่าไหร่แล้วครับผมตอนนี้ได้คืน มา อืมคือ

หลายสิ่งหลายอย่างไหนต้องทำกรอบรูปอะไรพวกนี้ให้อีกเนี่ย

คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปยังซอยนาคนิวาสสิบสาม
ถนนสุคลทัศวรรค์เนี่ยนะฮะเพื่อจะไปดูจุดที่ผู้เสียหายเขาบอกเอาไว้
ไปถึงก็ไปเจอบ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง
ด้านในก็โล่งมีสนามย่าสำหรับเหมือนกับเอาไว้จัดงานแต่งงานก็ได้นะครับ
มีอุปกรณ์จัดงานแต่งงานยังทิ้งไว้เลย
พยายามเรียกหาคนในบ้านปรากฏว่าไม่มีใครออกมาเลยครับ
นี่คุณกิติศักดิ์ก็ไปเรียกเลยอย่างนี้

เอาเป็นว่าเงียบครับไม่มีใครอยู่นะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาที่หน้าบ้านพร้อมกับเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
บ้านหลังนี้คือสถานที่จัดงานแต่งงานของร้านเวลาที่เขาขายแล้วก็ทำเป็นแพ็คเกจนะ
โอ้โหใหญ่นะข้างในเนี่ยนะมีสนามย่ากว้างเลย
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าเธอก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
มาใช้บริการกับทางร้านนี่แหละเสียเงินไปสองหมื่นกว่า
รกรุงรังซึ่งจนถึงขณะนี้ที่ว่าเข้าไปถ่ายแล้วเสียเงินสองหมื่นเนี่ย
ยังไม่ได้ภาพด้วยแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
เฟอร์นิเจอร์กระจัดกระจายไม่มีเฟอร์อะไรที่พร้อมให้เราถ่ายภาพเลยค่ะ
คือตากล้องกับช่างแต่งหน้าต้องมาจัดสถานที่ให้เอง

เอกใจตั้งแต่ลองชุดพรีเวดดิ้งแล้วค่ะ

คือชุดที่เราจองไว้ที่จะถ่ายพรีเวดดิ้งก็ไม่ได้
ไม่ได้ตามที่เราตกลงกันจนวันที่ถ่ายจริงอะค่ะ
ต้องมายืนรอประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ลื้อหาชุดเจ้าบ่าวกันเองค่ะ
คือพนักงานก็ต้อนรับคนอื่นลูกค้าคนอื่นไป
สถานที่ตรงนี้มันเป็น
ที่จัดงานที่บางคู่จองจัดเลี้ยงมงคลสมรส
แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย

รวมทั้งหมดสองหมื่นเจ็ดกว่าค่ะ
ตอนนี้คือไม่มีความมั่นใจกับทางร้าน
กลัวว่าถ้าใช้บริการต่อไปแล้วเราให้ค่าประกันชุดไป
แล้วเราก็จะต้องมานั่งทวงอย่างนี้ค่ะมันเครียด
ผู้เสียหายเขาก็ทยอยไปแจ้งความกันนะคะ
ล่าสุดเลยช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจโทกฤษมงกุฎบุรณพักดีรองผู้กำกับการ
กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบันหนึ่ง
เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ สิบห้า ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
เทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ก็ไปพบกับผู้เสียหายนะคะเบื้องต้นนะตอนนี้มี
คนที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วว่าผู้เสียหายเขาอยากจะเอาผิด
กับร้านพรีเวดดิ้งร้านนี้ก็เลยตอนนี้นะคะก็ต้อง
มีการเตรียมออกหมายจับ ข้อหาช่อกงประชาชน
ผู้เสียหายเยอะเป็นหลักร้อยคนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีตัวแทนผู้เสียหายสิบคน
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีผู้เสียหายบางส่วน

อยากจะไปคุยไปเจรจากับเจ้าของร้าน
น่าเห็นใจนะ แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม ใช่ค่ะ
เราก็เห็นร้านดูดีดูน่าเชื่อถือ
ข้าวของก็ครบหมดที่เดียวเบ็ดเสร็จ
ใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีมันจะเชิดเงินไปอย่างนี้นะ